ใกล้คลอดแล้วแก่ท้องแก่มากแล้ว

นอนรอเตียงมาสามวันแล้วอาการเธอเริ่มหนัก
หนูได้รับเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
ตอนนี้ตั้งท้องได้เก้าเดือนแล้วค่ะ
ตอนนี้มีอาการไอแล้วก็เจ็บท้องเกร็งไปหมดแล้วค่ะ
ท้องแข็งหายใจลำบากด้วยค่ะ
อายุยี่สิบสี่ปีนะครับเป็นพนักงานสาวออฟฟิศ

ว่าเธออยู่บ้านไม่มีเลขที่นะในซอยโพทะเล
ข้างวิทยาลัยสมุทรปราการถนนสุขุมวิทย์
ป่วยเป็นโควิดสิบเก้าครับแล้วก็ท้องเก้าเดือนแล้ว
อีกสิบวันจะคลอดนะฮะรอเตียงมาสามวันแล้ว
อาการเริ่มซุดหายใจลำบากตัวร้อน
จมูกเนี่ยไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรส
หลังจากมีการแชร์บนโซเชียลมีเดียนะครับ
ก็เกิดกระแสดราม่าและมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากนะครับ
นายชนสวัสดิ์อัศวะเหมนะครับประธานหอการค้า
แล้วก็นางสาวนันทิดาแก้วบัวสายนายกอบจสมุทรปราการทราบเรื่อง
ก็ประสานให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการฉุกเฉินพิเศษตอบโต้โควิด สิบเก้า
กู้ชีพเทศบาลนครสมุทรปราการเดินทางไปรับตัวนางสาวเบนจพรแล้วนะครับ
ที่บ้านพักในซอยตาตรากบนะฮะ
เพื่อนำส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยราชพัฒนธนบุรีสมุทรปราการ
โดยมีคุณหมอประจำห้องคลอดเนี่ยไปรอรับอยู่ที่โรงพยาบาลสนามเลยนะครับ

คนไข้ออกมาแล้วนะครับคนไข้มาแล้วนะครับผู้ใหญ่
นายวิชัยพฤกษรวิทย์นะครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ
ทำหน้าที่หัวหน้าศูนย์กู้ชีพเทศบาลนครนะฮะ
เมื่อวานตอนเย็นแล้วครั้งหนึ่งรวมทั้งเมื่อเช้าของวันนี้ด้วย
แต่ผู้ป่วยเนี่ยไม่ยอมไปนะฮะ
อ้างว่าต้องการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรปราการเท่านั้น
แต่ด้วยห้องคลอดของโรงพยาบาลสมุทรปราการเนี่ยปิดนะครับ
เนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้านี่แหละ
คุณหมอที่จะทำคลอดก็ไปรอที่โรงพยาบาลสนามตั้งแต่ช่วงเช้า
เขาเนี่ยเอารถมารับถึงสี่ครั้งสุดท้ายเกลี้ยกล่อมจนสำเร็จฮะ
ด้านนางประนอมวงอุทัยอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ท่านเป็นแม่ของคนป่วยเป็นของผู้หญิงท้องนะฮะ
และเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดเป็นผู้เสี่ยงสูงนะสิรวมทั้งคนทั้งหมดนะฮะ
ได้มอบหมายให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับนำคณะอสมเนี่ยเข้ามาตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
และพ่นยาฆ่าเชื้อรวมทั้งให้กักตัวสังเกตอาการสิบสี่วัน
ตามมาตรการของรัฐแล้วนะฮะ
ถึงมือหมอแล้วนะคะก็ขอให้ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็คุณยายด้วยนะคะ